ส่วนเรื่องราวของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ
กันกราวเกมจากจังหวัดอุบลราชธานี
ติดตามรายงานได้จากคุณกัญจนัทศรีวิบูรณ์ครับ
มินตันประเภทเดี่ยวไฮไลท์อยู่ที่น้องเมรัชนกอินทนนท์มือ ห้า ของโลก แชมป์เก่าจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ลงเล่นวันแรกใช้เวลา ยี่สิบ นาที ชนะอลิสาแผงมนจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามไป สองต่อศูนย์ เกม
คะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เข้ารอบ สิบหก คนพบจารุณีเพ่งพุ่มทอง จากมหาวิทยาลัยสยาม
เทควันโดต่อสู้รุ่นไม่เกิน หกสิบสอง กิโลกรัมหญิง คาซันดา เฮาเลอร์ อดีตเหรียญทองซีเกมส์สองสมัย
จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมุมแดงชนะทองอยู่กล่ำพบจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ด้วยคะแนนอัลสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสอง ในยกที่สอง คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สอง
ว่ายน้ำกันเชียง ห้าสิบ เมตรหญิง อารยาวงวาดจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ป้องกันแชมป์ไว้ได้หลังแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา สามสิบจุดสองเก้า วินาที
เหรียญเงินเป็นของธรรมศาสตร์และเหรียญทองแดงจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เซปักตะก้อทีมชายเหรียญทองสถาบันการพละศึกษารองแชมป์เก้าสมัย
ชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมไป สองต่อศูนย์ คู่
ปิดท้ายด้วยดรดวงฤทธิเบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
หัวหน้าคณะนักกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ประกาศถอนทีมในประเภทชายทุกชนิด
หลังถูกฟ้องในเรื่องของการส่งนักกีฬาผิดคุณสมบัติ
ทางการศึกษาเข้าแข่งขันในประเภททีมชาย
ทำให้พลาดคว้าแชมป์สมัยที่สิบและถูกห้ามแข่งในปีหน้า
กัญจนศรีวิบูลย์รายงานจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี